อย่าไปดูที่มุกดาหารมีโจวัยรุ่นชาวมุกดาหารแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ท้าทายยมบาลขี่ย้อนสอนกลางค่ำกลางคืนสุดท้ายมันมีกระบะที่ขับมาทางตรงนะคะพบจุดจบแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ย
เป็นไงวะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะขับรถย้อนสอนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน
ท้าทายอย่างหือแล้วชนเขาเต็มๆอะพี่ก๊อฟ

กลางดึกแบบนี้วิสัยทัศน์การมองเห็นก็ไม่ดีและกฎจราจรก็คือไม่เคารพด้วยนะคะ

กระบะเขามาถูกต้องตามกฎหมายของกฎจราจรมาทางตรงค่ะ
แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับย้อนสอนมานะคะบนถนนชยางกุลในพื้นที่บ้านเหมืองบ่า
ตำบลคำอาหวนอำเภอเมืองมุกดาหาร
ทีนี้คุณผู้ชมคะแน่นอนว่ากระบะเขาก็เบรกไม่ทันสิ
มากระชั้นชิดแล้วใครจะไปคาดคิดว่ามอเตอร์ไซค์จะขี่ย้อนสอนมาเลนในขนาดนี้

ถูกต้องค่ะสุดท้ายพุ่งชนตุ้มอย่างจังแบบนี้เลยนะคะ
ร่างคนรถโอ้โหกระเด็นไปคนละทิศคนละทางมอเตอร์ไซค์พังเสียหายยับเยินกันชนหน้ารถกระบะก็ยุบพังเสียหาย
และต้องบอกได้ว่าสภาพมอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณผู้ชมคะโอ้โหไอตัวเบาะรถมอเตอร์ไซค์อะติดอยู่ที่กระบะฝากระโปรงกระบะรถเลยนะคะ
เหมือนกับพังเสียหายยับเยิน เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตค่ะเป็นเด็กวัยสิบสามปีตายหนึ่งศพแสดงความเสียใจด้วย
ส่วนตัวคนเจ็บนะคะเป็นวัยรุ่นชายวัยสิบห้าปีหนึ่งรายค่ะมาด้วยกันเหตุการณ์นี้นะคะมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันค่ะก็เสียหายพังยับเยิน
ขณะเดียวกันนะคะจากการสอบถามตัวฝากฝั่งของคนขับรถกระบะคู่กรณีของมอเตอร์ไซค์
นางสะอาดวัยสี่สิบเจ็ดปีแล้วก็นายนิรันดิ์วัยสี่สิบแปดปีค่ะ
สองสามีภรรยาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถกระบะเป็นรถกระบะติดคอกคันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขับมาทางตรงตามปกติเลยเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปบ้านในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
กะว่าจะขับจากอุบลไปสกลนครพอมาถึงมุกดาหารระหว่างทางช่วงเที่ยงคืนกว่า
แต่แล้วจู่มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินคันนี้
ก็ขับย้อนสอนมาแล้วก็พุ่งชนรถเขาอย่างจังประสานงานเต็มๆเบรกไม่ทันทั้งคู่นะคะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุฝั่งของคนขับรถกระบะคนนั่งผู้โดยสารต่างก็ลงไปดู
ปรากฏว่าก็มีคนตายหนึ่งศพคนเจ็บหนึ่งรายในพื้นที่ก็เลยมีการประสานกู้ชีพกู้ภัย
แล้วก็ตำรวจเข้าตรวจสอบก่อนมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามชาวบ้านแถวนั้น
คุณผู้ชมคะชาวบ้านเขาบอกว่าถนนเส้นนี้นะดึกดึกดื่นดื่นเอาตรงๆเลยชาวบ้านยอมรับว่า
วัยรุ่นน่ะโจอะมันคึกขนองขี่มอเตอร์ไซค์แงนกันเป็นประจำ
แล้วชอบย้อนสอนเป็นว่าเล่นจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆและล่าสุด
นี่คือเหตุการณ์นะคะที่ทำให้ตายหนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ยังไงฝากพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ตำรวจไปตรวจขันหน่อยแล้วกัน
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกนะคะ